ดูอีกหนึ่งเรื่องดีนะคะที่สื่อในเครือไทยรัฐได้มอบคืนให้กับสังคม

ให้กับผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ
เพื่อนำไปใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนค่ะ
มูลนิธิไทยรัฐนะคะจัดงานสัมมนาผู้บริหารไทยรัฐวิทยาครั้งที่ สามสิบห้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เพื่อมอบนโยบายการบริหารการศึกษาโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั้ง หนึ่งร้อยเอ็ด แห่งทั่วประเทศ
เพื่อดำเนินการไปในทิศทางเดียวกัน
สำหรับปีนี้นะคะมีการสัมมนาภายใต้แนวคิดไทยรัฐวิทยาโรงเรียนประชารัฐ
ซึ่งเป็นการบริหารจัดการด้านการศึกษา
โดยมีการดึงความร่วมมือจากภาครัฐเอกชนแล้วก็ประชาสังคม
เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา
ให้กับผู้บริหารโรงเรียนทั้งร้อยเอ็ดแห่งทั่วประเทศ
ได้นำไปใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนด้วยค่ะ
ก็จะทำให้ สอดคล้องกับการจัดหลักสูตรสื่อมวลชนศึกษา
ซึ่งโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั้งหนึ่งแห่งทั่วประเทศ
ได้จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องมาหลายปีแล้ว
เด็กได้มีโอกาสได้เรียนรู้ตามกระบวนการการทำงานของสื่อ
จากประสบการณ์ตรงจากทางโทรทัศน์ทางทีวีที่เกี่ยวข้อง
ผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาบอกว่า
ได้รับรู้ข่าวสารตลอดจนรับรู้กระบวนการผลิตสื่อที่ถูกต้อง
เพื่อสอดคล้องกับการเรียนการสอนในหลักสูตรสื่อมวลชนศึกษาต่อไปอีกด้วยค่ะ